ปีเสือ ปีเสือเมื่อกี้
สมองมันจะสมองคิดเสือแต่ปากพูดหนูไปได้ไงไม่รู้

แต่หวังว่าปีหน้าจะเป็นปีกระต่าย

แต่ดูการจราจรซะหน่อยว่าราบรื่นหรือเปล่าคุณผู้ชมฮะ
สำหรับใครที่ออกเดินทางตั้งแต่เมื่อวาน

ช่วงพระนครศรีอยุธยาครับนี่
ก็เริ่มมียังใช้ความเร็วได้อยู่นะ
ความเร็วสัก เก้าสิบถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ

นี่เป็นสายเอเชียมุ่งหน้าภาคเหนือครับ
คนก็ทยอยกลับภูมิลำเนาแล้วก็ไปท่องเที่ยวกัน

โดยเฉพาะช่วงรอยต่อถนนทางแยกหน้าปั๊มน้ำมันนะอ่า
คนขับมายาวอยากแวะปัสสาวะซะหน่อย

แล้วตรงไหนอีกก็ต้องจุดขึ้นสะพานนี่แหละ

การจราจรก็เริ่มติดสะสมตำรวจทางหลวงเนี่ยต้องเปิดเลนพิเศษละ
อันนี้ในปั๊มแล้วนะ อ่า อันนี้ถนนพหลโยธินครับ เขาเปิดเลนพิเศษ ค่ะ
ระบายรถหน่อย ก็ยังใช้ความเร็วได้สัก แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ อันนี้คือภาพเมื่อช่วงค่ำคุณผู้ชม
คาดว่าเดี๋ยวเช้าวันนี้นะก็จะมีบางส่วนขับออกตั้งแต่เช้าเลย
น่าจะมีคนเพิ่มขึ้นครับจะมีรถเยอะขึ้น
เจ้าหน้าที่เขาเตรียมปรับแผนแล้วนะแก้ปัญหาการจราจรไว้หลายจุด
โดยเฉพาะช่วงเข้าออกปั๊มน้ำมันนี่แหละแล้วก็จุดที่เป็นคอขวดครับ
เดี๋ยวเขาจะตั้งกรวยบังคับเลยนะห้ามแซงซ้ายตัดเลน
เพราะว่ามันเป็นสาเหตุให้รถชะลอตัวนั่นเองครับ
ไปดูที่จังหวัดนครสวรรค์ครับเหนือตอนล่างกลางตอนบน
การจราจรในตัวเมืองทั้งถนนพหลโยธินและถนนสายหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิษณุโลก
รถหนาแน่นนี่แงกเลยคุณผู้ชม ถือว่าติดเลยทีเดียวล่ะ
โดยเฉพาะช่วงขึ้นสะพานเดชาติวงศ์มันเป็นคอขวด
ต้องเปิดเลนพิเศษครับกลางสะพานเดชาติวงศ์เพิ่มมาอีกหนึ่งเลนครับ
แล้วก็ไอ้จุดกลับรถแยกไฟแดงเขาปิดเลยนะ
โดยจะมีเจ้าหน้าที่ครับคอยยืนอำนวยความสะดวกประจำแต่ละจุดไว้ด้วย
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะตำรวจเขาก็ฝากประชาสัมพันธ์มาด้วย
เลี่ยงเลยนะการจราจรในตัวเมืองนครสวรรค์เนี่ย
ถ้าใครต้องขับผ่านเมืองเนี่ยไปใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองดีกว่า
หมายเลขหนึ่งสองสองครับก่อนถึงตัวเมืองนครสวรรค์ประมาณแปดกิโลเมตร
จะได้ขับรถได้สะดวกหน่อยได้ไหล ลื่นหน่อยนะฮะ ค่ะ อืม
ไปดูถนนแน่นแฟนบ้างดีกว่า

คือแม่ถ้าใครใช้รถแบบ เกียร์ธรรมดามีคลัสเนี่ย
เพราะว่าน่องซ้ายอาจจะเป็นตะคริวได้
ตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาการจราจร

ปริมาณรถเริ่มหนาแน่นโดยเฉพาะช่วงทางร่วมทางแยก

ปริมาณรถหนาแน่นตั้งแต่ช่วงอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จนไปถึงนู่นน่ะตัวเมืองสระบุรีเจ้าหน้าที่ทางหลวงได้เปิดช่องทางพิเศษ
เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางสามารถลอดใต้สะพานต่างระดับมิตรภาพ
มุ่งหน้าสู่ถนนมิตรภาพจังหวัดนครราชศรีมา
จึงทำให้การจราจรช่วงนี้ก็พอจะคล่องตัวอยู่บ้าง ครับ
อย่างไรก็ตามตำรวจภูธรสระบุรีนะครับบูรณาการร่วมกับทหาร
ฝ่ายปกครองจิตอาสาไปอำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่สัญจร
ผ่านจังหวัดสระบุรีตลอดเทศกาลปีใหม่ครับ ส่วนถนนที่มุ่งหน้าเข้าสู่ภาคอีสานครับ
ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้รถเริ่มหนาแน่นครับพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วม
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามนะครับขึ้นเฮลิคอปเตอร์
ท่านไปบินตรวจสภาพการจราจรเส้นทางจากจังหวัดสระแก้วไปจนถึงอำเภอโนนดินแดง
จังหวัดบุรีรำนะแล้วก็ถนนสายสามศูนย์สี่กบินบุรีนครราชศรีมา
ตรงนี้คนนิยมใช้เป็นทางเลี่ยงนะแล้วก็ถนนมิตรภาพในเขตอำเภอปากช่อง
ต่อเนื่องไปถึงอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งปริมาณรถเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะถนนมิตรภาพครับ
หนาแน่นมากหลายจุดนะครับเจ้าหน้าที่ต้องเปิดเส้นทางพิเศษแล้วสองจุดคือ
ช่วงหลักกิโลเมตรที่ยี่สิบสี่ถึงหลักกิโลเมตรที่สี่สิบสาม
ตั้งแต่เขตทัพกวางนะครับตะบนทัพกวางอำเภอแก่งคอย
จังหวัดสระบุรีต่อเนื่องไปจนถึงเขตตำบลกลางดง
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา นะครับระยะทางประมาณสิบเก้าครับ
กิโลเมตรแล้วก็ช่วงหลักกิโลเมตรที่สี่สิบเจ็ด
ถึงหลักกิโลเมตรที่ห้าสิบเอ็ดเขตตำบลกลางดงอำเภอปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมานะครับซึ่งสภาพการจราจรนะครับ
บนถนนมิตรภาพนะครับหนาแน่นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
คุณผู้ชมโปรดระมัดระวังนะครับแม้ว่าเขาจะเปิดช่องทางพิเศษ
ให้กับท่านไม่ใช่พิเศษแล้วเร็วนะพิเศษคุณต้องช้า
เพราะมันพิเศษพิเศษแล้วเนี่ยคุณจะออกไปในเลนส์ที่
มันจะมีจุดที่เป็นทางร่วมทางแยกทางพิเศษไม่ใช่ทางให้ท่านไปเร็ว
แต่เป็นทางที่ให้ท่านไปพอสมควรอย่างระมัดระวังแล้วที่สำคัญ
ผมเคยเตือนเตือนทุกปีผมได้ติดตามการจราจรมาตั้งแต่ทำข่าว
ครับ จนกระทั่งตอนนี้ไม่ได้ออกภาคสนามแล้ว บอกไว้เลย ค่ะ
ถ้าคุณพอจะรวมสตุ้งสตางค์กันคนเดินทางได้เติมน้ำมันให้เต็มถัง
เข้าห้องน้ำเท่าที่จำเป็นเพราะว่าถ้าคุณเข้าห้องน้ำ
ครั้งนี้เติมน้ำมันครั้งหน้าเข้าห้องน้ำ รถจะติดสะสมเยอะเลย
คือถ้าเติมน้ำมันปุ๊บก็ลงไปเข้าห้องน้ำซะเลย แล้วถ้าเติมเต็มถังได้เติมเต็มถังครับผมว่าเทศ
การนี้ท่านได้ใช้หมดถังแน่นอน จะได้วิ่งยาวๆด้วย แต่มันก็มีปัญหาเหมือนกันนะบางทีแบบว่าขับขับไปบนถนนแล้วรถมันติดอะ พอรถมันติดมันก็ง่วงอะเออเออ
ง่วงอย่างเดียวไม่พอมันก็หิวอะ ทำยังไงดีคุณผู้ชม อะ เออ
กินสิคะ กินเนี่ยคือแก้ได้ทั้งหิวแก้ได้ทั้งง่วง ครับ
ใช่ นี่อะไรเนี่ย แล้วนี่ค่ะ นี่เป็นอะไรซูชิหม่ำ
ชอบอะซูชิซอยจุ
นี่ขนมจิ่มหม่ำจ้า น่ากินไหมล่ะ
นี่เจ้าหน้าที่เขาเอามาแจกนะให้กับผู้เดินทางเออ
ใครที่ขับผ่านเส้นมิตรภาพฝั่งขาเข้าขอนแก่นช่วงอำเภอพลเนี่ย
แหมประตูสู่อีสานตอนบนดูดูดูค่ะ
ให้คลายหิวพอเป็นอาหารว่างรองท้องแล้วก็แก้ง่วงได้ด้วย
เพราะว่าน้ำหม่ำนะการถนอมอีสานการถนอมอาหารแบบอีสาน

นี่คือใครที่จะเดินทางช่วงนี้นี่ถ้าเกิดว่าบางคนไม่ได้ขนเสบียง
ตุนเสบียงมาในรถบางทีจะแวะข้างทางเอาเดี๋ยวรถจะติดอีกใช่ไหม
ข้าวผัดหม่ำ เอออันนี้เป็นอาหารหนักท้องหน่อยค่ะ แล้ว โอ้
ถามว่าเมื่อวานเป็นยังไงสภาพการจราจรติดขัดค่ะ
ไม่ได้ติดขัดเพราะรอรับอาหารว่างอะไรนะ
คือมันติดอยู่แล้วสะสมต่อเนื่อง
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยคือก็จะมาจากกรุงเทพมาจากปริมณฑล

ใช้เส้นทางนี้ไปทางเส้นอีสาน
ชัยภูมิเอยบุรีรำเอยนะคะ
ทีนี้ได้ดูตรงเส้นนี้ไปแล้วใช่ไหม
พาไปดูที่ลาดหลุมแก้วปฐุมธานีหน่อยค่ะ

เจ้าหน้าที่มาอยู่แบบนี้แล้วเห็นไหมว่าเจ้าหน้าที่เขาถืออะไรกันอยู่
กล้วย มะขามมะยม
โอ้โห เปรี้ยวทั้งนั้นเลย
ได้มะขามอ่อนจิ้มกะปิเมื่อกี้ไปนะ

แล้วกล้วยน้ำว้าเมื่อกี้ที่ดอมบอกเพิ่มพลังงาน
ไงเออที่ลาดหลุมแก้วเนี่ยเขาตั้งจุดบริการประชาชนนะคะ
รณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนบนถนนสายหลักสองเส้นทางก็คือ

ต้องระวังนะลูกนั่งรถนะนะ
คือคุณผู้ชมบางทีแบบมีเด็กเล็กไปด้วย
อะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่าใครนั่งเด็กคาซีสได้นี่

แล้วเมื่อกี้ที่บอกใช่ไหมว่าเส้นทางหลักสองเส้นทาง
เมื่อกี้ สามสี่ศูนย์ ตลิ่งชันสุพรรณ

มุ่งหน้าไปบางปะอินเนี่ยค่ะ
มื่อวานนี้นะคนก็ทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาต่อเนื่องรถก็เพิ่มขึ้นค่ะแต่ถามว่ายังไปได้อยู่ไหมก็ยังไปได้คล่องตัวอยู่นะคะวันนี้นั่นแหละ วันนี้นั่นแหละคุณผู้ชม
ที่จะเดินทางกันแบบจริง

ยังไงก็ตามค่ะสามอย่างที่เน้นย้ำไว้นะ